เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชมีอุบัติเหตุรถตำรวจสายตรวจ
พยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้าแต่ว่าไม่พ้นนะครับ
พุ่งชนประสานงากับรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่วิ่งสวนมาอย่างจัง
ทำให้ตำรวจที่เป็นคนขับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายทุ่งใหญ่พระแสงในพื้นที่บ้านวังหินตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เกิดเหตุพบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อชนประสานงากับรถตำรวจสายตรวจอยู่ในป่าหญ้าข้างทางสภาพรถพังยับเยิน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ดาบ
รวจกล้องพบบำรุงศรีอายุ สี่สิบเก้า ปี ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ถ้ำพรรณราคนขับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสศีรษะมีบาดแผลชะกัน

กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
และถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพราะพบว่ากระโหลกศีรษะส่วนหน้าแตก
มีเลือดออกในสมองและหายใจติดขัด
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
กำลังกลับโรงงานที่จังหวัดสุราชธานี
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุดาบตำรวจกล้องพบ

พยายามแซงรถคันหน้าขึ้นมาแต่ไม่พ้น

ก่อนที่จะเสียหลักตกข้างทาง

ตะบนท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

พุ่งเข้าไปในร้านอาหารที่อยู่ริมถนน
ทำให้กระจกด้านหน้าร้านแตกทั้งบาน

นางสาวพิญญาทองมากอายุ สามสิบแปด ปี คนขับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากซอยอู่นิคม ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารที่เกิดเหตุ และตั้งใจจะเลี้ยวขวา
รถกลับพุ่งข้ามไปชนกับร้านอาหารอย่างจัง
แม้จะพยายามเหยียบเบรกแล้วก็ตาม
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ให้ทั้งสองฝ่ายตกลงค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์สองคัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทสายเก่า

ทำให้นายนัทพงศ์ยุระวงอายุ สี่สิบสี่ ปี

และหนุ่มสาวขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยนำผู้บาดเจ็บทั้งสามคน

แต่แล้วก็มีนักศึกษาหญิงสวมชุดวอร์ม

ไม่นานก็มีเด็กนักเรียนชายสวมชุดลูกเสือ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกที่ดิน
ตะบนโภษะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

แต่ช่วยให้คนขับนำรถเข้าข้างทาง

ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้วย